คุณผู้ชมมีเรื่องมาเตือนภัยกัน
เจ้าของเต็นท์รถมือสองในจังหวัดเชียงใหม่เขาออกมาเตือนภัยนะ
มีมิจฉาชีพทำทีมาด้อมมองจะมาซื้อรถ
แหละว่าไปคล้ายจะไปเปิดประตูรถยนต์ที่เขาจอดติดเครื่องเอาไว้
แต่ว่าทำไม่สำเร็จนะคะแล้วก็หลบหนีไป

คุณผู้ชมภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าเต็นท์รถมือสองแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ

ซึ่งนายธนกรตันธนะอายุ ยี่สิบเก้า ปีเจ้าของเต็นท์รถเนี่ยเขาเห็น คนนี้มีพฤติกรรมแปลกๆนะ
แล้วก็จ้องมองอยู่ แล้วก็นำคลิปนี้มาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเพื่อเตือนภัยสังคม
เขาขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าดรีมสีแดงมาจอดหน้าเต็นท์รถนะคะ
จากนั้นคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็ทำทีเดินเข้ามาติดต่อซื้อรถมือสอง
แต่ว่ากลับมีพฤติกรรมมีท่าทีน่าสงสัยเพราะว่าอ้างว่ามีคนอยากจะซื้อรถ
แล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับคนที่อยากจะซื้อ
แต่ตัวเองเนี่ยกลับเดินไปเนี่ยเห็นไหมคะเดินเข้ามาในร้านแล้วแล้วก็เดินออกไปละ อ้าว

ไม่ ไม่จอดอยู่ริมถนนใช่ไหม ไม่ จอดอยู่เนี่ยไปดึงไปดึงที่จับ ประตูรถนะคะกำลังจะเปิด
พยายามจะเปิดประตูรถทั้งๆที่เจ้าของเขาเนี่ยลงไปซื้อของฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ครับ
เนี่ยเจ้าของร้านเขาจ้องมองอยู่นะเขาเห็นท่าทีมีพิรุษเดินเข้าไปหาแล้วก็พูดคุยด้วยนะคะ
ชายคนนี้ไม่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อรถได้
พอจะสอบถามเรื่องซื้อรถจริงๆเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลยล่ะค่ะ
แล้วก็แสดงอาการหวาดกลัวหน้าถอดสีเลย
ดูสิเดินไปเดินมาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยนะคะ
ฟังเสียงเจ้าของเต้นรถเขาเล่าเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถามว่าใครจะซื้อเรื่องนี้เบอร์ใครอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็แบบพูดแบบเหมือนหน้าเริ่มห่อสีครับเหมือนแบบกลัว แล้วผมก็เลยว่า พี่จะพี่อยากได้รถคันนี้หรือว่ามีใครอยากได้อันนี้เบอร์ใครอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็บอกว่า เป็นเป็นพี่ชายอยากได้ แล้วผมก็ถามว่าแล้วพี่ชายทำไมไม่มา มาดูเองเงี้ยครับ แล้วเขาก็บอกว่า เออเดี๋ยวจะมาจองไว้ก่อน
ก่อน ตอนนี้ผมก็เริ่มงงแล้วว่าเอ๊ะอะไรจองไว้ก่อนก็เลย ผมก็เลยพูดแล้วเขาก็เหมือนกับกลัวแล้วก็หันหันหลังไปเลย
แล้วก็เดินไปเปิดรถแจ๊ดเนอะฮอนด้าแจ๊ดแล้วผมก็
แล้วก็เปิดเสร็จเปิดไม่ได้แล้วก็เดินเดินขึ้นมามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับออกไปอย่างเงี้ยครับ
เจ้าของเต็นท์รถคนนี้เขาคาดว่ามอเตอร์ไซค์ผู้ชายคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยน่าจะขี่รถตามหลัง Fortuner มาก่อนแล้ว แล้วก็พอมาจอดปุ๊บก็เลยอาศัยจังหวะจะพยายามจะไปโจรกรรมรถด้วยกันจะไปเปิดประตูรถแต่ว่าเขาล็อกเอาไว้ไงคะ
ล็อกรถทุกครั้งด้วยเวลาลงจากรถป้องกันการโจรกรรมจาก มิจฉาชีพเหล่า นี้นะคะอืมนะ ครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาเมื่อสักครู่บอกว่าผมเป็นพนักงานขับรถโดยสาร
อยากให้มีมาตรการดูแลพวกผมด้วยครับ

นะเจอคนเยอะช่วยกันนะครับในทุกภาคส่วนครับ